ไปต่อที่คนนี้ดูนะคะว่าคนนี้มีความรักหรือยัง

เป็นโสดมานานห้าเดือนแล้วก็ธรรมดา
เจอพี่สื่อมวลชนขอถามเรื่องหัวใจกันสักหน่อยนะ

พอถามถึงเรื่องโทนี่อดีตหวานใจ

เปิดตัวเขาบอกแก้วจริญญาแบบหวานเวอร์
ลินจะยินดียังไงไปฟังกันค่ะ
พี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรา

เรามาเยอะแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตเรา
ถ้าเขาแบบมีแฮปปี้มีความสุขเราก็มันก็เป็นเรื่องที่ดี
เรื่องนี้มันเรื่องเก่าแล้วอะมันสองพันสิบปีนี้อะไรนะสองพันสิบเก้าใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของสองพันสิบแปดเรารู้สึกว่าช่างมันเถอะเรื่องอะไรพวกนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนใครมีความสุขใครแฮปปี้

ไม่ได้คิดว่าใครจะต้องหาคนมาแบบคุยจริงจัง
ถ้าแบบมีคนทำความรู้จักกันก็ทำความรู้จักกันดูรักกันก็บ้างก็ได้
ทุกคนก็ต้องเอาแบบว่าประสบการณ์ในอดีตมาเป็นบทเรียนแหละ
แล้วก็ต้องมองหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเราดีกับตัวเรามากขึ้น
ก็ประมาณว่าเรื่องเก่าไม่อยากพูดแล้ว
นี่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ เรื่องเก่าก็ปล่อยไว้
แฟชั่นเซ็ตใหม่ดิฉันก็งงก็เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาบ้างไหมแปะตั้งใต้ตาตรงนี้ไหม